ท่านหนึ่งเนี่ยนะคะกำลังนั่งอยู่ดีๆปรากฏว่าแท้งน้ำซึ่งมีความจุ หนึ่งพัน ลิตร
คุณผู้ชมค่ะจุน้ำอยู่เต็มมีน้ำหนักมันร่วงลงมาแล้วก็ทับร่างของเขา
เพื่อนพยายามจะช่วยนะคะนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าไม่ทันคุณณัฐพงศ์ครับ
เนี่ยค่ะคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสิบโมงเช้าที่บ้านหลังหนึ่งที่ตำบลในเมืองนะคะ
นครศรีธรรมราชตำรวจก็ไปที่จุดเกิดเหตุ
ผู้เสียชีวิตคือนายนัทธวัฒน์นะคะหานพิทักษ์วงศา
เป็นผู้รับเหมา เพื่อนๆคนงานพาร่างของเขาไปไว้หลังรถกระบะจะพาไปโรงพยาบาล
แต่นายณัฐวัฒน์เสียชีวิตซะก่อนค่ะ ขาหักสองข้างศีรษะแล้วก็ลำตัวมีรอยฟกช้ำจากการถูกของหนักทับค่ะ
ลูกน้องเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายรับงานตกแต่งต่อเติมบ้านหลังนี้ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้เขาก็นั่งเชื่อมฐานเหล็กแท้งน้ำอะค่ะ อ่าครับ
จู่ปรากฏว่าฐานเหล็กที่รองรับแท้งน้ำซึ่งมีความสูงประมาณเมตรหนึ่ง
มันหักมันซุดตัวลงมาทีนี้พอฐานมันหักเนี่ย
แท้งน้ำความจุพันลิตรเนี่ยค่ะก็หล่นลงมาทับร่างของเขาจนแน่นิ่งไป
ก็พยายามจะช่วยอย่างที่บอกค่ะแต่ว่าไม่ทันนะคะ
สาเหตุของการเสียชีวิตคาดว่าแท่งเหล็กรองรับแท้งน้ำน่าจะไม่แข็งแรง
พอมันเจอแท้งน้ำเนี่ยแล้วน้ำเต็มความจุก็มีความหนักมีน้ำหนัก
รับน้ำหนักไม่ไหวหักซุดตัวลงมาทับร่างผู้ตาย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานด้วยค่ะ ครับ เขา ทำแท่นแท่นตั้งน้ำตั้งน้ำตั้งน้ำสองพันลิตร แล้วก็น่าจะเชื่อม ไม่ไม่อยู่แล้วก็เห็นว่าน้ำ
เขาเรื่อยเรื่อยแล้วก็ข้างล่างจะรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วก็ ล้มใส่ ล้มแล้วก็ลงอาจจะลงทับแกด้วย
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดจริงนะคะเรื่องนี้ค่ะ